พูดถึงคนดังขยับซ้ายขยับขวาโอ้ก็เป็นดราม่าไปซะแล้ว
ล่าสุดมากกี้ราศีคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยวต่างประเทศกับคุณสามีเขา
คุณป๊อกพัศรกรแม้ก็ไม่วายมีเรื่องดราม่าตามมาด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่คุณผู้ชมเห็นภาพไหม
คุณมากกี้หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจเลยถามว่าทำไมต้องนั่งรถเข็นเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วก็เพิ่งจะท้องน้องอ่อนเองนะคะ
งานนี้คุณพ่อป๊อกค่ะเลยออกโรงโพสต์ร่ายยาวผ่านไอจีส่วนตัวเลยนะ
ว่าหลายคนสงสัยค่ะว่าทำไมทำไมมากกี้ต้องนั่งรถเข็นด้วยนะคะ
ผมตอบให้ครับด้วยความที่กี้เป็นผู้หญิงร่างเล็ก
เวลามาเที่ยวต่างประเทศแน่นอนจะต้องมีเดินเยอะเป็นพิเศษ

เพื่อป้องกันการคลอดก่อนกำหนด
ทริปแรกที่เรามาด้วยกันสี่คนสิเนอะ
เป็นอันแยกย้ายความดราม่านะคะคุณผู้ชม

คือกี้เป็นคนร่างเล็กค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย

เพื่อป้องกันการคลอดก่อนกำหนดนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ